ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมพีรวัตรอัธนาค
ปฏิบัติหน้าที่แทนคุณชัยรัฐถมยานะครับ
รวบรวมข่าวสารที่เกิดขึ้นรอบโลกในรอบวัน

เพื่อไม่ให้พลาดทุกกระแสข่าวที่เกิดขึ้น

คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความพูดคุยกันได้
แสดงความเห็นผ่านทางไลน์ของไทยรัฐเช่นเดิมครับ

เราจะเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าของคดี
ทรัพย์สินมีค่าซึ่งเป็นเพชรและเครื่องประดับ
โดยการโจรกรรมในครั้งนี้
ตำรวจนั้นรวบตัวได้และสอบปากคำสารภาพว่า
วางแผนมาก่อนหน้านี้และตั้งใจจะเลือกใช้งานนี้

พรุ่งนี้เตรียมนำตัวทุกคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจาะประเด็นข่าวนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพขณะนายเอบูเอซ่าคริสเตียน คาปิโอ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
และนางสาวแคนนอยอโดราซีออนคาปิโออายุ สี่สิบแปด ปีชาวฟิลิปปินส์
ที่ร่วมกันก่อเหตุขโมยสร้อยเพชรจากร้านจิเวอรี่แห่งหนึ่ง
ภายในงานบางกอกเจมแอนจิเวอรี่แฟร์
จังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงเย็นวานนี้เอาไว้ได้
โดยผู้ก่อเหตุทำทีไปขอดูสินค้า
แล้วพูดคุยสอบถามราคากับพนักงานขาย
ก่อนขโมยเพชรออกจากร้านไป

บริเวณจุดจำหน่ายตัวเครื่องบินท่าอากาศยานดอนเมือง
ขณะพยายามหลบหนีกลับประเทศ
นางสาวโสระยาทาฮาเรียนอายุ ห้าสิบสาม ปีให้การว่า
บริษัทได้เปิดบูธขายเครื่องเพชรและอัญมณี
มีลูกค้าให้ความสนใจไปชมสินค้าจำนวนมาก
หลังปิดร้านได้ตรวจนับรายการสินค้า
จึงพบว่าสร้อยเพชรน้ำหนัก แปดจุดหนึ่งเจ็ด กรัต
มูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทหายไป
เมื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบูธ
และได้นำภาพคนร้ายไปตรวจสอบรายชื่อที่จุดลงทะเบียน
พร้อมประสานด่านตรวจคนเข้าเมืองประจำท่าอากา
ศยานดอนเมืองและสุวรรณภูมิ ป้องกันคนร้ายหลบหนี
จนสามารถจับผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเอาไว้ได้ทันควัน
ก่อนที่จะจับผู้ต้องหาร่วมแก๊งได้อีกสามคน
ระหว่างกำลังซื้อตัวเครื่องบินหลบหนี
โดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรปากเกร็ด
เค้นสอบปากคำตลอดทั้งวัน
โดยมีตำรวจท่องเที่ยวเป็นล่ามภาษาเข้าร่วมสอบปากคำ
และนำตัวผู้ต้องหาแยกกันสอบคนละห้อง
นางโซเฟียมาลารีหนึ่งในผู้ต้องหาให้การว่า
ตัวเองมีอาชีพขายสินค้ามือสอง
เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา
โดยมีนายฟรอเรนซ์ ซาโปโคเป็นคนชักชวน
แต่ต้องออกค่าตัวเครื่องบินโดยสารเอง
โดยมีกลุ่มเพื่อนที่จะร่วมเดินทางไปด้วยรวม ห้า คน
เปิดห้องพักย่านประตูน้ำสองห้อง
หลังจากนั้นสองวันได้พากันไปที่งานจัดแสดงเพชรและอัญมณี
ก่อนจะเดินแยกย้ายกันดูสินค้า
ระหว่างนั้นนายฟรอเรนต์บอกให้รีบออกจากงาน
โดยขึ้นรถแท็กซี่ไปที่สนามบินดอนเมือง
และอ้างว่าระหว่างนั่งอยู่บนรถ
มีผู้ร่วมขบวนการนำวัตถุห่อด้วยกระดาษทิชชู่ส่งให้
แต่ไม่ได้เปิดดูว่าคืออะไร
จึงใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายจนถูกตำรวจจับดังกล่าว
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหา
เนื่องจากตรวจสอบพบว่าแก๊งดังกล่าวมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
และตรวจสอบวีซ่าพบว่าเดินทางเข้าออกประเทศไทยหลายครั้งแล้ว
โดยพรุ่งนี้ตำรวจภูทรปากเกร็ดจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ขณะที่วันนี้นายวิบูลวงสืบชาติกรรมการบริษัทปิยมิตรจำกัด
เข้าแจ้งความกับตำรวจนครบานยานาวา
หลังพลอยของบริษัทหายไปจากงานจัดแสดงเพชรที่เมืองทองธานี
โดยนายวิบูลย์กล่าวว่าได้ใช้บริการของบริษัทมันคาอามิตซีเคียวทรานสปอร์ตจำกัด
ในการขนส่งอัญมณีที่จะนำไปแสดงในงานดังกล่าว
แต่เมื่อถึงกำหนดส่งมอบสินค้าปรากฏว่าพลอยที่เก็บไว้ในกล่องจำนวนสี่กล่อง
มีร่องรอยการรื้อและรอยการแกะซีนไปสองกล่อง
ประกอบไปด้วยพลอย สามสิบสอง รายการ น้ำหนักรวม สี่ร้อยสี่สิบ กะรัต
มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทหายไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน